ค่ะก็แก๊งนี้เนี่ยเขาคงมีกันหลายคน
แล้วก็มีคนในแก๊งยืมเงินกันแต่ไม่คืนเงิน

ก็เลยใช้สารเตี้ยนะครับทำร้ายกัน
มีคนไปเห็นก็ถ่ายคลิปไว้ได้แล้วก็แชร์

ไป โดนไปไหน ขึ้นมา ขึ้นมา
นี่

เสื้อดำกางเกงยีนเนี่ย
ทั้งตบทั้งเตะนะครับ
ทำร้ายชายเสื้อเทานะครับ ชายเสื้อเทาเนี่ยนอนกองกับพื้นนะฮะไม่ได้ตอบโต้อะไรเลยนะครับ
ชายเสื้อดำก็คงคือยังคงกระหน่ำชกนะฮะไม่เลิกอะนะครับ
เตะด้วยนะครับจนอีกฝ่ายร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดนะฮะ
เท่านั้นไม่พอครับชายเสื้อดำร่างทวมอีกคนนึง
สลับเข้ามาด้วยนะ มาทำร้ายต่อนะครับ
ตบหน้าเตะลำตัวของวัยรุ่นเสื้อเทานะครับ
มีวัยรุ่นอีกสามคนที่ถูกทำร้ายร่างกายเหมือนกัน นะฮะ
โอ้โห คือไม่รู้ว่าคุณจะเป็นโก๊งเป็นแก๊งอะไร
ยืมเงินยืมทองอะไรกันเนี่ยแต่วิธีนี้มันป่าเถื่อน
ค่ะใช่ บ้านเมืองมีกฎหมายมีคือมีแปรนะ
ถ้าจะสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าทุกคนที่โดนทำร้าย
ไม่มีใครขัดขืนหรือต่อสู้เลยนะครับ
จนมีคนที่ถ่ายคลิปนี้ได้หรือไม่รู้ว่าไปได้คลิปมายังไง
เอาไปแชร์ลงในสังคมออนไลน์พร้อมกับระบุว่า
นี่คือการทวงหนี้โหดกระทืบลูกหนี้
คนก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะไปหมดเลย
ดูฮะ ดูแต่ละคนโดน
มันเป็นใครมาจากไหนอะ มันไปทำเขาแบบนี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตรวจสอบเลยครับ
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงกันแน่
พบว่าเกิดขึ้นในท้องที่ของสอนอพระขนงนะครับ
ตำรวจสนพระขนงบอกว่าคดีนี้จัดการแล้วนะครับ
ผู้ก่อเหตุมีทั้งหมดสี่คน
นำตัวส่งฟ้องศาลจังหวัดพระขนงแล้ว
ในข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บทางร่างกายและจิตใจทั้งหมด

ช่วงสายวันนี้ตำรวจพาไปส่งฟ้องศาลนะครับ
ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่ศาลจังหวัดพระขนงนะครับ
ก็ไปเจอญาติของผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ญาติของผู้เสียหายด้วย
แต่ว่าไม่มีใครให้ข้อมูลอะไรมากนัก
แต่มีคุณพ่อของผู้เสียหายให้ข้อมูลกับนักข่าวของเราเนี่ยค่ะ
เป็นคุณพ่อของผู้ชายเสื้อสีเทา

คุณพ่อบอกว่า สาเหตุเนี่ยก็คือเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ลูกชายของพ่อก็ไปยืมเงิน สามหมื่นหกพัน บาท
ก็ยืมจากเพื่อนในกลุ่มของคนที่ก่อเหตุนั่นแหละ

คนที่ให้ยืมก็เลยบอกว่า เนี่ยเดี๋ยวให้คนมาทำร้ายนะ
เขาก็นัดนัดตัวลูกชายของคุณพ่อนะคะแล้วก็เพื่อนอีกสามคน
ให้ไปหาที่ลานจอดรถที่ที่พักแถวอ่อนนุษย์
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะคุยกันเรื่องของเงินที่ยืมไปแล้วไม่มีคืนเนี่ยนัดมาคุยกันก่อน
พอไปถึงเนี่ยมีคนมายืนอยู่สิบหกคน เนี่ยยืนรออยู่สิบหกคน โอ้โห
แล้วก็ผู้ชายเสื้อดำใส่กางเกงยีนก็เข้ามาเลยทำร้ายเลยค่ะ
ไม่เห็นคุยเลยไหนบอกจะนัดไปคุยกันก่อนทำร้ายเลยนะคะ
ทั้งชกทั้งต่อยทั้งเตะเตะตัวเตะหน้า เตะทั้งลูกชายของคุณพ่อแล้วก็เพื่อนลูกด้วยค่ะ
แล้วก็เนี่ย พอลูกของคุณพ่อถูกเตะจนสลบเนี่ยนะ
ก็เตะเพื่อให้ฟื้นให้ตื่นขึ้นมาอีกอะเตะสลบปุ๊บคือเอาให้ตื่นมาอีกไม่ยอมให้สลบอะ
เนี่ยถูกเตะไปสี่สิบกว่าครั้งคุณพ่อบอกโอ้ก็ยังดีนะ
ลูกชายเรียนรอดอมาก็เลยทนได้ ทนเรื่องความอดทนนะฮะ ทนไหวทนไหวแบบร่างกายแข็งแรง
ไม่ได้หมายความว่าเรียนรอดอแล้วจะถูกทำร้ายอย่าง นี้นะคุณพ่อบอกลูกแข็งแรงก็เลยไหวอยู่
ลูกชายมาเล่าให้คุณพ่อฟังว่าเนี่ยถูกทำร้ายพ่อก็เลยโมโหนะคะพาลูกไปแจ้งความ
ให้ตำรวจเอาคนก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้แล้วก็ตอนนี้ก็รู้ชื่อ รู้บ้านของวัยรุ่นที่ก่อเหตุแล้วนะคะ
แล้วก็พบว่าเป็นหลานค่ะเพราะว่าพ่อของวัยรุ่นที่ก่อเหตุเป็นลูกพี่ลูกน้องกันกับพ่อของผู้เสียหายเสื้อเทา
อันนี้เป็นญาติกันเหรอ แล้วทำกันขนาดนี้เหรอ เป็นญาติกัน เนี่ยแต่เขาไม่รู้เขาไม่รู้มาก่อนว่าเขาเป็นญาติกัน
เนี่ยตอนนี้รู้แล้วรู้แล้วว่าเป็นญาติกันก็เลยใจเย็นลงไม่อยากจะเอาเรื่องเอาราวอะไร
เนี่ยแต่พ่อบอกว่าพ่อก็ถามนะทำไมต้องทำกันขนาดเนี้ยตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุไอ้คนเสื้อยืดสีดำกางเกงยีนเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าก็ผิดไปแล้วอะก็พร้อมขอโทษอะ อืม
คนที่ยืมมาไม่ได้ทำร้ายร่างกายแม้แต่แปะเดียว ไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วทำไมเขาถึงจะต้องออกตัวแทนจะต้องไปทำร้ายร่างกายถึงขนาดนี้
เขาไม่ได้รับจ้างแต่หมายถึงว่าเขาเห็นว่าเขาเป็นรุ่นพี่ใช่ไหมทำไมทำแบบนี้ไม่โชว์ให้น้องรุ่นน้องดูเดี๋ยว
มันจะไม่คือมันจะไม่ขังลักษณะรุ่นน้องก็จะไม่เกรงกลัวใช่ไหม
เพราะคนที่ที่ที่ลูกชายผมยืมเงินเข้ามาเนี่ยเป็นลูกน้องเขาเข้าใจไหมเป็นงั้น
แล้วก็อยู่ห้องเดียวเขาอยู่บ้านเดียวเขาเป็นงั้นก็เจอ
แล้วก็กอดคุยพูดคุยกันแล้วเขาก็ขอโทษ แล้วก็เสียใจ
เมียเขาก็เสียใจแม่ยายเขาก็เสียใจเป็นอย่างนั้น
แล้วก็ ลูกก็ไปแถลงที่ศาลว่าไม่เอาเรื่อง ลูกไปแถลงที่ศาลว่าไม่เอาเรื่อง
เพราะมันเป็นพี่น้องกันใช่ไหมและอีกอย่างหนึ่งก็สงสารกับเด็กมันใช่ไหมเด็กยังเล็กๆอยู่
ถ้าทำไปก็เท่ากับต้องไปเด็กขาดพ่อถึงสามชีวิตมันคิดว่าเป็นอย่างนั้น
ก็สงสารก็คิดว่ามันเป็นครั้งแรกก็ปล่อยไปแล้วยังคงไม่ซ้ำอีกแล้ว
เพราะมันกลับเนื้อกลับตัวร้องไห้ร้องห่มอย่างนี้มันก็คงไม่ทำเป็นครั้งแรก
ผมก็สงสารนะ เห็นเด็กสงสารมาก
เห็นคลิปลูกชายตัวเองถูกเตะถูกกระทืบอย่างนี้ก็คงทำใจลำบาก

สุดแล้วนะครับสารอ่านคำพิพากษาให้วัยรุ่นที่ก่อเหตุสี่คนมีความผิด
ฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บแก่ร่างกายและจิตใจ
สั่งจำคุกเป็นเวลาหนึ่งปีปรับเงินห้าพันบาทนะฮะ
แต่ว่าโทษจำคุกให้รอลงอายาไว้๑ปี
แต่พ่อบอกว่าลูกบอกว่าไปถึงเจอสิบหกคน
ใช่ค่ะ รออยู่สิบหกคนอืม

ความจริงถ้าแบบนี้เนี่ยถ้าจะเอาให้หนักนี่
เจอพวกอ้างยี่ซ่องโจรเลยแจ้งข้อหาไปเนี่ยตายนะ
เพราะโหดนะไปทำร้ายขนาดนี้นะคะ